นี่ครับเรื่องของแอมสายนายเนี่ย ทำท่าจะไม่ได้จบแค่แอม อ่า
เพราะว่าเตรียมจับคนสนิทแอมเผยแรงจูงใจวางยาเหยื่อ
คือตอนนี้ถ้าใครติดตามข่าวนี้จะเห็นว่าแอมสนิทกับหลายคน
แล้วก็มีความสัมพันธ์กับหลายคนด้วย ใช่
คุณผู้ชมครับสิ่งที่ดอมพูดไปเนี่ยน่าสนใจ

คุณผู้ชมรู้ไหมว่าแรงจูงใจคืออะไร
แรงจูงใจคือแอมเนี่ยนะติดการพนัน
ติดงอมแงมเลยแล้วพอถูกทวงหนี้ที
ก็หาเหยื่อฆ่าทีผมไม่ได้พูดเอง
นี่คือแรงจูงใจที่ตำรวจวิเคราะห์ออกมา
ไปดูภาพรวมของเมื่อวานนี้ก่อน
เมื่อคืนนี้แม่คุณผู้ชม
คนที่ คาดการณ์กันว่านะวันนี้จะเป็นข่าว
พันตำรวจโทวิทูลท่านรองผู้กำกับอดีตสามีแอมเนี่ย

ใช่ คือจะหาความเชื่อมโยงเกี่ยวกับการก่อเหตุ
วางยาฆ่าเหยื่อของนางสาวแอม
สำหรับประเด็นการสอบปากคำส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างท่านรองผู้กำกับกับแอม เบื้องต้นทราบว่า ทั้งคู่มีปัญหา
มีปัญหากันบ่อยจนถึงขั้นวันหนึ่งหย่ากัน
หย่ากันเมื่อสามปีที่แล้วนะครับแต่ยังอยู่ด้วยกันนะ
นอกจากนี้พนักงานสอบสวนยังมีข้อสงสัย
ว่าช่วงที่แอมเนี่ยก่อเหตุในพื้นที่ต่างเนี่ย
พันธุ์ตำรวจโทวิทูลนะครับ
ท่านรับรู้เรื่องราวของอดีตภรรยาหรือไม่หรือไม่หรือไม่

พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยบอกว่า คือตำรวจค่อนข้างจะมั่นใจในพยานหลักฐาน
แล้วก็สืบไปถึงบุคคลที่มีความเชื่อมโยงกับแอม
ซึ่งมีบุคคลที่ช่วยเหลือและร่วมกับแอมกระทำความผิด
ส่วนจะเป็นชื่ออะไรนั้นคุณผู้ชมเก็บเอาไว้ในใจ
แต่จะรู้ชัดวันนี้แหละ
จากการสืบสวนแล้วไล่นะครับช่วงระยะเวลาต่าง
บิ๊กโจ๊กระบุว่า รองวิทูลเนี่ยรองวิทูลอดีต สามีของแอมเนี่ย
ให้การยอมรับว่าเป็นคนขับรถไปรับแอมที่อุดรธานี
เอาไปรับทำไมที่อุดรจำได้ไหมหลังแด้ตายนะ

ไปขับรถมา ขับรถมาเสร็จปั๊บเอารถมาจำนำ อืม ค่ะ
เอารถมาจำนำที่ที่คอนถมก็คือนครปฐม
หากสังเกตช่วงเวลาเกิดเหตุ ทุกครั้ง มันมักจะเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สุดสัปดาห์
แล้วทุกครั้งที่เกิดเหตุแล้วแอมจะกลับมาหาท่านรองผู้กำกับการทุกครั้ง
จากนั้นจะพากันไปต่างจังหวัดทุกครั้งอีกเหมือนกัน
เพื่อสร้างพยานหลักฐานสร้างถิ่นที่อยู่ใหม่
นี่เป็นภาษาของตำรวจเขาแต่ท่านรองผู้กำกับอดีตสามี แอม ค่ะการกระทำของแอม นะครับ ถ้
ท่านยังให้การ ปฏิเสธว่าไม่ เกี่ยวข้องไม่เคย รู้ ไม่เคยเห็นเรื่องการฆาตกรรมฟังบิ๊กโจ๊กครับ ถ้าไม่มีคนแนะนำนะครับ ทำไม่ได้ขนาด นี้ นะครับ นะรู้วิธีการว่าจะต้องทำตอนไหน การกระทำของแอมนะครับถ้าไม่มี ถ้าไม่มีคนแนะนำนะครับทำไม่ได้ขนาดนี้ นะครับนะรู้วิธีการว่าจะต้องทำตอนไหนรู้วิธีการจะต้องสร้างพยานฐานขึ้นมาใหม่สร้างสิ่งที่อยู่ขึ้นมาใหม่ นะครับ
และการกระทำเนี่ยทำในห่วงวันหยุด
นี่ไงเพราะว่าเมื่อวานนี้นะรองโจ๊ก พูดอะ ทำในห้วงวันหยุด การกระทำของแอมนะครับ ถ้าไม่มี
ก็วันหยุดใครหยุดล่ะรองโจ๊กพูดไว้แบบนั้น
แล้วมันมีประโยคนึงที่รองโจ๊กพูดรองโจ๊กบอกว่า
ต่อให้หย่ากันไปแล้วแต่ก็นั่นแหละหย่าเพื่อที่ตัวเองจะได้รอดพ้นความผิด
ของแบบนี้มันไม่มีทางรอดหรอกเพราะว่ายิ่งทำเป็นสิบสิบคดี
ต่อให้นานแค่ไหนก็ตรวจสอบได้อันนี้ที่รองโจ๊กบอก
ดังนั้นแต่ละอย่างที่ท่านพูดมามันหินนะมันมันนำไปสู่เลยว่า
เอ๊ะ ท่านพูดหมายถึงใคร ค่ะ นั่นว่าขนลุกแล้ว
สิ่ง ที่เบิร์ต กำลัง จะเล่าให้คุณผู้ชม ฟัง คือแรง จูงใจ ขนลุก ยิ่งกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ เดี๋ยว ผมกำลังไล่อยู่นะครับ นะ พนักงานก้าวหน้าที่ผมเรียนได้เนี่ย
อืม การก่อเหตุของแอมมาจากเรื่องการประสงค์ต่อทรัพย์
ประสงค์ต่อทรัพย์ยังไงบิ๊กโจ๊กอธิบายเพิ่มเติม บอกว่าก็แอมติดพนันออนไลน์
ไอ้เครดิตบูโรอะ แล้วก็มีหมายจากธนาคารมาที่บ้านโอ้โหคุณผู้ชม ค่ะ
พอหมุนเงินไม่ทันที หันไปมองซ้ายหันมองขวาก้มดูโทรศัพท์ อ๋อ
ยกหูโทรศัพท์หาเหยื่อรายต่อไป ที่จะเอาเงิน ไปใช้หนี้ คือรู้จักรู้จักใครบ้างก็ทักขอยืมเงิน อ๋อ
แล้วก็มีการชวนไปกินข้าวไปทำบุญแบบนี้ โอ้โหตำรวจพูดนะ
เราสามคนไม่ได้พูดกันเองนะ คุณผู้ชมนอกจากนี้ยังมีเงินที่โอนไปยังบัญชีต่าง
รวมถึงบัญชีม้าบัญชีของบุคคลใกล้ชิดที่จะออกหมายจับด้วย
ซึ่งเรื่องของเส้นทางการเงินให้เวลาตำรวจนี้ตำรวจบอกว่ากำลังตรวจสอบอย่างละเอียดครับ
พอได้ฟังแบบนี้แล้วนะเรื่องของแรงจูงใจ อันนี้ก็สำคัญมาก ครับ
ได้ฟังอาจารย์ทางด้านอาชญาวิทยาคือเขาบอกว่าตัวของแอมเนี่ยถ้าเกิดเป็นผู้ต้องหาที่เป็นผู้หญิงแล้วก่อเหตุลักษณะนี้
ปัจจัยเดียวก็คือเรื่องของเงินเป็นหลักคือจะแตกต่างแตกต่างจากผู้ต้องหาที่ก่อคดีลักษณะนี้แล้วเป็นผู้ชาย
อาจจะประสงค์ต่อเรื่องเพศ แต่กรณีนี้ไม่ใช่คือชัดเจนเลยคือเรื่องของเงินทองนั่นเองนะคะ ครับ
คุณผู้ชมทีนี้มีอีกคนนึงที่เป็นเหยื่อของแอมอยู่ในข่าวแล้วแหละที่เราเคยเล่าให้ฟัง
นิดที่เป็นโฟร์แมนเสียชีวิตที่นครปฐม เมื่อเมื่อวานเนี้ย ทางสามีของนิดเนี่ยเข้ามาให้ปากคำเพิ่ม เติมกับตำรวจ ครับนิด อา
โฟร์แมนสาวรายนี้เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะตำรวจก็มีการขยายผลว่าเอ๊ะมันจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหม ครับ
สามีของคุณนิตยาบอกว่าที่ผ่านมานะผมไม่เคยรู้จักกับผู้หญิงที่ชื่อแอมคนนี้
แต่ช่วงที่ภรรยาผมเสียชีวิตน่ะแอมเดินทางมาแสดงตัวแล้วก็มาถามถามถึงเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ
มารู้ตอนตอนไหนอะตอนเมียผมตายแล้วผมก็เลยต้องจ่ายเงินแสนห้าให้กับแอมเพื่อที่จะไถ่รถคันนั้นน่ะคืน แต่อย่างหนึ่งนะผมอะตั้งข้อสังเกตว่าเงินค่าจำนำรถแสนห้าที่แอมอ้างว่านิดรับมาแล้วก่อนตายหนึ่งวันไม่รู้ว่าเงินก้อนนี้หายไปไหนเพราะว่าตำรวจเองเอื้อฮือ นี่ยตรวจค้นห้องพักนะก็ ไม่เห็นจะเจอทรัพย์

ว่าอาจจะตกเป็นเหยื่ออีกคนก็ได้เธอคนเธอคนนี้เนี่ยนะคะก็คือคุณกิ๊กคุณกิ๊กนางสาวพิมนาราภูลทรัพย์เป็นตัวแทนประกันชีวิตค่ะเธอเล่าให้ฟังแบบนี้ว่ารู้จักกับแอมเนี่ยผ่านจากเพื่อนของเธออีกทีนึงตั้งแต่ปลายปีหกห้าแล้ว แล้วตอนนั้นเนี่ยนะแอมบอกว่าเดี๋ยวจะทำประกันชีวิตให้กับคนในครอบ อืม

ครองที่เร็วแบบฉับพลัน ทันทีเหมือนกับจะรู้ว่าในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น อืมอืม ถ้าสมมุติว่าทำประกันแล้วเป็นลมคอกคอกคอกคอกตายไปจ่ายเลยไหม เนี่ย ลักษณะคำถามแบบนี้ถามคุณผู้ชมก็ได้ตอนทำประกันกับตัวแทนคุณผู้ชมถามแบบนี้กับตัวแทนไหมคะก็ไม่ค่อยใช่ไหมอะ ทีนี้พอคุณกิ๊กรู้สึกว่าเอ๊ะชุดคำถามมันแปลกๆก็เลยไม่ได้นัดเจอไม่ได้ ติดต่อกับแอมต่อเพราะว่ามันรู้สึกรู้สึกไม่ปกติอะค่ะ ทีนี้ก็ฝากไปถึงตัวแทนประกันชีวิต อืม ครับอา
มีการติดต่อขายประกันให้กับแอมบอกว่าลองย้อนไปเช็คข้อมูลดูไหมว่าเอ้ยยังลูกค้าแต่ละราย เนี่ย มีชีวิตอยู่โอเคหรือเปล่าแล้วแอมเคยไปเรียกร้องผลประโยชน์อะไรกับครอบครัวของผู้เสียหายไหมอย่างครอบครัวของผู้ตายเนี่ยลองไปดูหน่อยนะคะว่าเอกสารรับรองการตายและผู้รับผลประโยชน์ในเล่มกรมธรรม์เนี่ยจะเป็นชื่อของใคเออ เนาะ รไม่สามารถระบุ

คุณผู้ชมครับ คืออันนี้ไม่ได้พูดให้ให้ ให้ใครเอาไปทำนะ แต่ผมเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต้องดูสารอันตรายขนาดนี้ มันซื้อง่ายขายคล่องขนาดผม search ดูเนี่ย น้ำแข็งเห็นใช่ไหม เออ ค่ะ อ่า จิ้มไป ก็เจอเลย แล้วแล้วเอาจริงมันเป็นแอปที่ทุกคนก็ซื้อของกันอะ มันง่ายขนาดนั้นเลย ใช่ไหม อ๋อ เพียงแต่ ว่าคือมันมีข้อกำหนดไงพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ว่าถ้าซื้อไม่เกินปริมาณเนี้ย ไม่ต้องมีใบอนุญาตนะ นี่อาจจะเป็นสาร อ่า อ่า อืม
ตุให้แอม เข้าถึงการซื้อ สารเคมีไซยาไนด์ได้ง่ายหรือไม่คุณผู้ชมฮะ แล้วช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ครับเจ้า หน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานพร้อมตำรวจกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเอาหมายสารไปเลยไปตรงนี้ฮะเป็นบริษัทแห่งหนึ่งในเขตลาดกระบังในกรุงเทพนี่แหละ เปิดไปชั้นล่างเป็นโกดังเก็บสินค้าครับพค่ะ โอ้ขนลุกว่ะ เออวกเคมีภัณฑ์นี่เพียบ มีหลายชนิดเลย ส่วนชั้นสองเป็นสำนักงานและที่เก็บเอกสาร
จำหน่ายสินค้าครับ ส่วนชั้นสามเป็นห้องว่างๆไม่ได้มีการใช้งานโอ้โหนี่จะเห็นลังกระดาษเพียบ เจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจค้นกว่าสามชั่วโมงแต่ไม่เจอไซยาไนด์นะ เจอแค่เอกสารแสดงรายการสินค้าและเอกสารการจำหน่ายไซยาไนด์ครับ อืม ค่ะ ค่ะ ก็นี่ไงตรงนี้แหละมันเป็นหลักฐานไง เออ ว่ามีการ ถูกต้อง ใช่ ว่ามีการ สั่งซื้อสั่งขายกัน โดยตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วปีหกห้าเป็นต้นมานะคุณผู้ชม

คุณจะนำเข้าส่งออกหรือมีไว้ในครอบครองต้องได้รับอนุญาตจากกรมโรงงานอุตสาหกรรม แต่
และการตรวจค้นเมื่อวานนี้เนี่ยคุณผู้ชม
มันไปตรงกับเลขล็อตที่พบที่โกดังแห่งนั้นน่ะ
ก็เลยตรวจค้นในฐานะผู้ครอบครองและจำหน่ายครับ
แล้วไปพบว่าต้นทางของสายนายบรรจุขวดขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม

ที่นำเข้าจากสเปนเมื่อปีที่ผ่านมาครับ และบริษัทที่เข้าค้นในครั้งนี้ ค่ะ
รับมาขายปลีกและจัดส่งขายผ่านทางออนไลน์ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบเส้นทางว่า
ไอ้ล็อตนี้มันไปขายให้ใครบ้างเนี่ย และนำไปใช้วัตถุประสงค์อะไร อา ค่
เนื่องจากข้อมูลที่ขายไป สามสิบสอง ขวด ขวดละ สองร้อยห้าสิบ กรัม มันเทียบเท่ากับ แปด กิโลครับ
แล้วเมื่อกี้ที่ดอมบอกไงคือตามกฎหมายถ้าเกิน หนึ่งพัน กิโลถึงจะต้องขอ
ต้องมีใบอนุญาตใช่ไหม แล้วเนี่ยแปดกิโลเอาจริงๆคือเจอในแอมอะหนึ่งขวดสองร้อยห้าสิบกรัม
คุณผู้ชมขวดนึงเนี่ยนะมันสามารถไปแบ่งบรรจุในแคปซูลได้พันเม็ดนะพี่เบิร์ต
ขายในราคา สามพัน น่ะ โอ้โห สองร้อยห้าสิบ กรัม ขายในราคา สามพัน บาท และอย่างที่พี่น้ำแข็งบอกคือ อา โอ้โฮ
บรรจุได้พันแคปซูล ส่วนการตรวจวิเคราะห์วัตถุพยานจากบ้านครูออส ค่ะ
หรือว่านางสาวผุดสดีสามบุญมี หนึ่งในเหยื่อแอม เรื่องนี้ครับอาจารย์ออส
หรือว่ารองศาสตราจารย์ดรวิรชัยพุทธวงศ์ อาจารย์ภาควิชาเคมีศิลปศาสตร์
และวิทยาศาสตร์มเกษตรเนี่ยนะบอกว่า ผลการตรวจตัวอย่างในตู้เย็นของครูออส
ซึ่งประกอบไปด้วยกล่องยาที่อยู่ในตู้เย็นสองซอง แล้วก็มี ซองที่พบตามต่างๆในบ้านเนี่ยนะ
มีขวดน้ำขวดน้ำดื่มสามขวด น้ำกลั่นคอโทนหนึ่งซองและน้ำย่านางใบเตยหนึ่งขวด
ไปพบสายนายในขวดน้ำดื่มและจุดต่างๆในห้องพักครับ ค่ะ
เจอสายนายด้วยครับ ในปริมาณที่เยอะด้วย โอ้โฮ
ซองชาดังกล่าวเนี่ยที่ถูกตรวจพบสายนายก็มีแบบพร้อมใช้ด้วยนะฮะ

ฟังอาจารย์ออสหน่อยฮะ

ที่ตำรวจยึดมาแล้วก็เจอซองชาที่อยู่ในรถนะฮะ
อันนี้ก็ตรวจเจอปริมาณโพแทสเซียมไซยาไนด์สูงมาก
มากกว่า สาม มิลลิกรัมต่อซองนะครับ
อันนี้ก็เป็น ผลการตรวจล่าสุดที่ส่งให้ทางตำรวจ
เป็นลักษณะชาที่ทำเองนะฮะใส่ซองไว้ในถุง
โอ้โหแล้วเนี่ยค่ะกรณีนี้ที่มีการไปตรวจสอบเนี่ยนะ
ปรากฏว่านอกจากดูที่บ้านเมื่อกี้ดอมบอกว่า
ในแบบน้ำสมุนไพรอะไรที่เจอสายนายใช่ไหม ครับ
เศษอาหารในอาเจียนของผู้ตายเนี่ย เขาก็กินขนมจีนไปไง อ๋อ
นมจีนไปแล้วปรากฏว่าเศษอาหารนั้นไปตรวจดูก็เจอสารสายนายเหมือนกัน
แล้วปริมาณสายนายที่พบอยู่ในรถคันนี้
อาจารย์ออสอาจารย์ออสอาจารย์วีรชัยเนี่ยนะบอกว่า
ถ้าในปริมาณนั้นแค่ไม่กี่นาทีคนที่ได้รับเข้าไปตายได้เลยนะ

โอ้โหห้าสิบห้าวันนั้นอาจารย์ออสมาออกรายการ

อาจารย์ออสบอกว่า วันนั้นวันนั้นพี่สงสัยใช่ไหม
ว่ามันมีสีมีกลิ่นเรากินเข้าไปเราจะรู้ไหม

พี่ก็ถามว่าเนี่ยอาจารย์อาจารย์ก็ให้บอกต่อ

ถ้าน้ำหนักหกสิบกิโลกรัม
เมื่อกี้เมื่อกี้มีเท่าไหร่นะในซองชาสามมิลลิกรัมเหรอ?

น้ำหนักหกสิบกิโลกรัม

ตายภายไม่กี่ตายภายในไม่กี่นาที
โอ้โห โอ้โห อื้อฮือ

อย่างที่บอกใช่ไหมว่าไม่เกินพันไม่เกินพันกิโลกรัม

ถ้าสมมุติคุณผู้ชมเครียดนะผมแนะนำนะข่าวนี้นะ
เว้นวักเว้นวักไปนะครับอย่าไปดู

แต่ถ้าสมมุติอยากดูแล้วควบคุมจิตใจได้ก็ดูให้เป็นประโยชน์